อีกหนึ่งเรื่องสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าเงินก็ซื้อไม่ได้คือเพื่อนบ้าน
ปัญหาเรื่องที่จอดรถกับเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นปัญหาคลาสสิกเลยของคนที่อยู่บ้านแบบเหมือนเป็นหมู่บ้านติดติดกันนะคะ
คดีนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่พฤษภาคมคือประมาณสักสี่เดือนแล้วนะคะ
แต่คดีไม่คืบเลยคือทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถเพราะว่าถนนมันแคบจนกระทั่งถูกแทงอะค่ะบาดเจ็บสาหัสแถมยังโดนเอาปืนข่มขู่ด้วยสุดท้ายคดีไม่คืบหน้าไม่รู้จะเอายังไงขายบ้านหนีเลยนะ
ใช่บอกว่าไม่กล้าอยู่แล้วอะเพราะว่าคนที่มาก่อเหตุมาแทงเนี่ยยังไม่ถูกดำเนินคดีเลยแต่เดี๋ยวตำรวจเขาชี้แจงนะคะ
ตำรวจบอกว่าไม่ได้ปล่อยเฉยไม่ได้นิ่งนอนใจมีการแจ้งข้อหาเพื่อนบ้านที่ก่อเหตุแล้ว
เราส่งคุณนฤทธิ์บุญนิ่มไปพบกับ ผู้เสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้หลังจากไปบ้านวัยรุ่นแล้วนะที่ต้มน้ำกระท่อมดื่มพาไปที่นี่ต่อเลยนะคะ
ไปพบกับนางสาวนิตยาเฮียวสำรานค่ะเป็นภรรยาของผู้บาดเจ็บ
ก็เล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะวันเกิดเหตุเลย
บ้านหลังนี้อยู่กันสามคนมีตัวเธอมีสามีนายวิมลแก้วสดก็คือผู้บาดเจ็บ
แล้วก็มีแม่สามีอยู่กันมาตั้งห้าหกปีแล้ว
ซึ่งตลอดระยะเวลาห้าหกปีตีกับเพื่อนบ้านตลอดเลยค่ะ
เพื่อนบ้านที่ว่าก็คือนายสุวิทย์คำแก้วคือซอยบ้านมันค่อนข้างแคบ
เวลาจอดรถทีคือถ้าจอดเหมือนกับว่าเว้นระยะไม่พอดีกันเนี่ย
รถมันก็จะไปไม่ได้ออกก็ไม่ได้เข้าก็ไม่ได้ทะเลาะกันมาตลอด
จนกระทั่ง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ หกโมงเย็น
พอดีนายวิมลสามีเนี่ยนะไปส่งเธอที่ตลาดเสร็จก็กลับบ้านมานอนพัก
จอดรถทิ้งเอาไว้ที่หน้าบ้านคิดว่านายสุวิทย์น่าจะกลับบ้านช้าหน่อย
คงไม่น่ามีปัญหากันเรื่องนี้ปรากฏว่านายสุวิทย์ดัน
กลับมาถึงบ้านในระยะเวลาพร้อมกันนะคะเขาก็จอดรถหน้าบ้านเหมือนกัน
แล้วก็ทำความสะอาดรถของตัวเองคือพอมันจอดใกล้กันปุ๊บเนี่ย
คราวนี้มันไม่เหลือที่ว่างตรงกลางรถสัญจรผ่านไปผ่านมาไม่ได้เลย
พอรถไปไม่ได้เพื่อนบ้านอีกหลังนึงก็ต้องมาเรียกบอกให้นายสุวิทย์เนี่ย
ที่เป็นคู่กรณีเนี่ยขยับรถให้หน่อยเหมือนนายสุวิทย์ไม่พอใจค่ะ
ก็เลยเบิ้ลเครื่องเสียงดังแล้วก็โวยวายโวยวายนายวิมลเนี่ยที่หลับอยู่
พอได้ยินเสียงดังโวยวายก็ตื่นแต่ว่าไม่ได้ตื่นออกมาดูอะไร
มาล้างอุปกรณ์ทำมาหากินอุปกรณ์ขายของค่ะ
แล้วอยู่นายสุวิทย์คู่กรณีเนี่ยถือไขควงเข้ามาที่บ้านจะแทงนายวิมลเลย
นายวิมลก็คว้าถังขยะป้องกันตัวแล้วก็เริ่มโตเถียงกัน
เพื่อนบ้านก็เข้ามาห้ามแล้วก็แยกทั้งคู่ออกจากกัน
เรื่องมันน่าจะจบตรงนี้ แต่สี่ทุ่มคืนนั้น อืม
นายวิมลไปรับภรรยากับแม่กลับมาจากขายของที่ตลาดกลับมาบ้าน
ก็เห็นนายสุวิทย์คู่กรณีนั่งรออยู่หน้าบ้านแล้วนายสุวิทย์บอกว่า
อยากเคลียร์ อยากเคลียร์เรื่องให้มันจบกันไป
เธอก็เลยโทรหาตำรวจให้มาที่เกิดเหตุจะได้เป็นคนกลางในการเคลียร์กัน
เพราะก็ไม่มั่นใจไงทะเลาะกันมานานอารมณ์ร้อนทั้งคู่
ปรากฏว่าระหว่างที่กำลังจะโทรหาตำรวจนั่นแหละค่ะนายสุวิทย์ถือมีด
วิ่งเข้าหานายวิมลยื้อแย่งมีดกันไปมา
สุดท้ายนายวิมลพลาดท่าถูกแทงเข้าที่ท้องจนเจ็บสาหัส
หลังจากเกิดเหตุกลายเป็นว่านายฝ่ายนายสุวิทย์ที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็ไม่ได้ถูกจับ ทำให้พวกเธอต้องอยู่อย่างหวาดระแวง
ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกเพราะมีการใช้ปืนมาข่มขู่กันด้วย
สุดท้ายตัดสินใจขายบ้านมันเลยก็แล้วกัน
เราไม่ได้รับเงินกับเขาสักบาทเดียวแม้แต่นมเยี่ยมไข้ของเยี่ยมไข้นมสักกล่อง
เราไม่เคยได้รับเขาไม่เคยที่จะเดินมาแล้วพูดกับเราว่าน้าขอโทษ
น้าไม่ตั้งใจน้าเมาหรืออะไรก็ได้ที่แบบมันอาจจะฟังดูเป็นการแก้ตัว
แต่เราอยากฟังนะพี่ ถ้าเขามาขอโทษเราอะ
เราอาจจะไม่ขายบ้าน ถูกไหมพี่เรารู้สึกว่าอะเขาสำนึกแล้วเว้ย
มันคงไม่มีเรื่องแต่เขาไม่ได้ทำแบบนั้นไง
ส่วนนายวิมลแก้วสดผู้เสียหายเนี่ยนะคะคนนี้ค่ะ
ก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังปาดน้ำตาไปด้วยอย่างที่เห็นเนี่ย
ช่วงที่อยู่โรงพยาบาลรักษาตัวตัวเองก็เป็นหัวหน้าครอบครัว
ขาดรายได้เลี้ยงครอบครัวผ่านไปสี่เดือนแล้วนะคะ
ฝ่ายคู่กรณียังไม่มีการติดต่อมาขอโทษยังไม่มีการเยียวยาอะไรเลย
เสียใจมากคืออยากให้อีกฝ่ายเห็นใจกันบ้าง
แล้วก็แผลที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ยาวนะแผลยาวมากนะคะ
กลางแบบท้องเลยอะ คือไม่รู้แทงอีท่าไหนแต่แผลยาวมากค่ะ
ยาวมากแต่ทำไมรู้มั้ยเนี่ยแผลเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
แต่ฝ่ายคู่กรณีเขาอ้างว่ายังไงรู้ไหมเขาอ้างว่าก็นายวิมล
พลาดสะดุดล้มมีดก็เลยแทงไง เอามีดมาทำไมก่อน
นายวิมลก็เลยบอกว่าโอ้โหมาอ้างกันแบบนี้มันง่ายเกินไปหรือเปล่า
เย็บไปทั้งหมดสาม สามสิบเก้าเข็มครับ พักรักษาตัวนานไหมพี่
พักรักษาตัววันตอนนี้ก็ตกสี่เดือนแล้วครับ
ก็เหนื่อยมันไม่มีใครอะมันสามคน วันที่แฟนตัดสินใจ ขายบ้านทิ้งเนี่ย
แฟนเขาก็มาพูดทีนี้เราก็เสียดาย
เพราะบ้านมันเหลือน้อยแล้วเหลือห้าแสนแฟนเขาพูดไปเรื่อย
ว่ามันเป็นเขาละชีวิตเธอนะแล้วชีวิตแม่ตอนแม่แฟนก็อธิบายว่า
แล้วแม่จะอยู่ไงเวลาเธอไปขายกับเราเวลาเธอไปขายกับแม่
แล้วเราจะอยู่บ้านยังไงมันอยู่ตรงข้ามกัน
แฟนก็พูดจนเราต้องยอมขายเพราะเป็นห่วงชีวิตตัวเองและครอบครัว
โอ้โหเนี่ยค่ะหัวอกของคนคนหนึ่งที่กว่าจะเก็บหอมรอมริบซื้อบ้านหลังหนึ่ง
การซื้อบ้านหลังหนึ่งเขาก็ตั้งใจจะอยู่ไปยาว

แล้วเนี่ยมามีปัญหากับเพื่อนบ้านถึงขั้นถูกแทงถึงขั้นต้องขายบ้านทิ้ง
ไม่กล้าจะอยู่บ้านหลังเดิมเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวก็ลงไปที่หมู่บ้านหลังหมู่บ้านนี้นะคะที่เป็นที่เกิดเหตุหมู่บ้านไซทอง
ถนนในหมู่บ้านแคบจริงคุณผู้ชม
ทีมข่าวก็ไปคุยพยายามจะคุยกับคู่กรณีที่เป็นคนก่อเหตุนะนายสุวิทย์นะคะ
แต่คนในบ้านบอกว่านายสุวิทย์ไม่อยู่ออกไปทำงาน
ก็บอกกับทีมข่าวของเราสั้นๆแค่ว่าไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเรื่องทั้งหมดบอกตำรวจไปแล้วก็ไปสู้กันทางกฎหมายดีกว่า
เจี๊ยบชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านนี้แล้วก็อยู่ในซอยนี้ด้วย
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าบ้านทั้งสองฝ่ายก่อนหน้านี้ทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถมานานมากแล้ว
ทั้งคู่ก็เลยไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่คนในหมู่บ้านรู้กัน
ในซอยถามว่าแคบไหม มันก็แคบจริงแหละ แต่เพื่อนบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านนี้แล้วก็อยู่ในซอยเดียวกันนี้
เขาบอกว่าแต่ทั้งคู่ก็ต่างฝ่ายต่างอารมณ์ร้อนนะ มันก็เลยเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น ค่ะ
ใช่ค่ะเขามีปัญหากันมานาน
ปกติซอยนี้ก็คือจอดรถนี่คือจอดกันแบบนี้เลย
บางทีก็จอดเหมือนกันรถมันก็บางทีมันมีรถผ่านไปผ่านมาก็ปัญหา
จอด มีปัญหากันบ่อย
ก็จะมีก็มีตรงนู้นนะแถวนี้ไม่ค่อยมี

เป็นเรื่องส่วนบุคคลทั้งสอง
ใช่เหมือนเขาว่ามีเรื่องส่วนตัวมากกว่า

ทีนี้อย่างที่เขาบอกว่ากังวลว่าทำไมเหมือนคดีไม่คืบเลย

ร้อยตำรวจโทอนุพงศ์ดอกไม้ร้อยเวรเจ้าของคดีออกมาชี้แจงนะคะว่า
ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจเลยตอนนี้เนี่ยคดีอยู่ชั้นอายการแล้ว

ตำรวจแจ้งข้อหานักกับนายสุวิทย์คู่กรณีนะ

ข้อหาที่สองคือข้อหาพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยเปิดเผยหรือโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
ซึ่งตอนนี้มันคือเป็นขั้นตอนที่ต้องรอให้สารพิจารณาว่าจะตัดสินยังไง
ตำรวจเองยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างแน่นอนค่ะ
เกิดขึ้นบ่อยนะคะปัญหาที่เพื่อนบ้านต้องมาทะเลาะกันเรื่องของที่จอดรถ
แล้วบางทีมันเหมือนกับว่าหาทางออกไม่ได้จริงไม่รู้จะแก้ยังไง
ก็กลายเป็นเรื่องบานปลายแบบนี้ นะ